ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะแนะนำสถานที่หนึ่งที่สวยงามมาก

ไปที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่

กันให้ทั่วทุกจังหวัดเลย

กำลังอินกำลังอินกับเหนือ เออนะ

เชียงใหม่ไปที่วัดศรีสุพรรณคุณผู้ชม

เพราะที่นี่มีวัดที่เรียกว่าเป็นบรรยากาศดีแค่นั้นไม่พอ

ที่ใช้เวลาสร้างมากว่า สิบสอง ปีค่ะ

วิจิตรงดงามนี้ให้ดูไกลๆถ้าดูใกล้ๆคุณดูแต่ละลวดลายนี่นะคะ

วัดศรีสุพรรณนี่ค่ะอยู่ที่ถนนวัวลายนะคะ
เป็นวัดที่เรียกว่ามีเอกลักษณ์
เพราะว่ามีพระอุโบสถเงินที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองพัน
เพราะว่าต้องการที่จะสืบสารภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องของการทำเครื่องเงินไงคะ
ให้มันยั่งยืนสืบต่อไปนาน
และที่สำคัญวัดแห่งนี้ก็อยู่ท่ามกลางชุมชนหัตถกรรมช่างหล่อเครื่องเงินเครื่องเขิน
อยู่ที่ถนนบัวลายนี่แหละเป็นถนนชื่อดังเรื่องของเครื่องเงินนะคะ
ก็เลยได้รวบรวมภูมิปัญญาชาวบ้านมาตั้งเป็นกลุ่มหัตถสินล้านนา
และตั้งศูนย์ศึกษาศิลปะไทยโบราณสลาสิบหมู่ล้านนาขึ้นภายในวัด
พอตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ระดมหาช่าง
อะร่วมแรงร่วมใจกันจัดหาทุนทรัพย์ในการก่อสร้างพระอุโบสถเงิน
เห็นว่าภายในวัดภายในโบสถ์แห่งนี้เห็นไหมคะ
จะมีลายที่แตกต่างจากพุทธชาติชาดก

แล้วก็เป็นเรื่องของพระราชกรณีกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็มีเยอะด้วย
คือสอดแทรกเข้าไปภายในอุโบสถแห่งนี้มากมายทีเดียว
ใช้งบประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทนะคะ
ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
สวยงามมากๆและใช้เวลาสร้างนานมาก

คือที่ถนนวัวลายแห่งนี้หรือบริเวณวัดศรีสุพรรณ
ที่นี่เป็นมีช่างฝีมือการทำเครื่องเงินเก่าแก่
เป็นชื่อดังของเมืองเชียงใหม่นะคะ

ไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่านอกจากจะได้ชมอุโบสถเงินที่สวยงาม
ก็ยังมีพระพุทธรูปเงิน มีพระพิคเนตเงินขนาดใหญ่
นี่โอ้โห สวยมากค่ะคุณ
จากเงินนะคุณปกติเราก็จะคุ้นเคยว่าทำจากไม้บ้างล่ะ
จากสำริดบ้างเออนะคะหรือปูนก็แล้วแต่
พระพิคเนตนี้ประธานพรใครก็มักจะไปขอพรกัน
ขอเรื่องประสบความสำเร็จนะคะก็ไปชมกันได้ล่ะ
เพราะว่าวัดแห่งนี้อายุยาวนานกว่าสี่ร้อยปีทีเดียว

นอกจากจะได้ไปทำบุญสักการะพระพุทธรูปนะคะแล้วก็พระสงฆ์แล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังจะได้เรียนรู้เรื่องของเครื่องเงินศิลปะหัฐกรรม
ของช่างโบราณล้านนากันด้วย
และที่นี่นะคะก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ
แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของการศึกษาพระธรรมให้กับพระสงฆ์กันด้วย
เพราะฉะนั้นนี่นะคะใครมีเวลาจัดไปเลย
ใกล้หน้าหนาวแล้วใช่ไหมภาคเหนือจัดทริปเลยค่ะ

ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปเชียงใหม่ไปภาคเหนือเนี่ยนะ
อย่าลืมแวะไปที่วัดนี้คุณช่วยแนะนำเที่ยวภาคเหนือ
แบบเป็นภาษาเหนือหน่อยได้ไหมแบบล้านนา
โอ้ยไปแอวเจียงใหม่กันเจ้า

ยิ่งมั่วกันไปใหญ่ปะโถเดี๋ยวคนเชียงใหม่คนเหนือ
บ่ได้เจ้าอุบะได้
แต่ไปที่นั่นโอ้โหน่ารักเพราะว่า
สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามแล้วผู้คนที่นั่นก็น่า
พูดว่าน่ารักนี่หมายถึงสถานที่ท่อง